ท่านผู้ชมครับช่วงนี้ฝนตกหนักฝนตกบ่อยด้วยนะน้ำท่วมอยู่หลายพื้นที่
น้ำกำลังจะมาก็หลายพื้นที่
วันนี้พลเอกประยุทธ์นะครับและพลเอกประวิทย์นะครับ
ทั้งนายกและรองนายกลงพื้นที่ตรวจน้ำท่วมทั้งคู่เลยนะครับ
คือพลเอกประวิทย์เนี่ยไปที่พระนครศรีอยุธยาส่วนนี้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์นายมนตรีไปเพชรบุรีนะฮะ
ค่ะ คือสอสอภักดิ์พลังประชารัฐวันนี้ก็แยกกันไปเลยนะครับ
ไปทั้งบิ๊กตู่ทั้งบิ๊กป้อม รายงานข่าวบางรายงานข่าวบอกโอ้โหถึงขั้นสสบอกทำตัวไม่ถูก
ลำบากใจไม่รู้จะไปกับฝั่งไหนดีกลัวจะถูกหาว่าเลือกข้าง
ประมาณอย่างนั้น รายงานข่าวนะเป็นรายงานข่าวเฉย
แต่คุณปารินาไกรคุบเองสสรัชบุรีพลังประชารัฐนี่ก็ออกมาโพสต์บอกใช่ไหม
บอกโอ้ยใครจะไปส่งไปเสี่ยมอะไรไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยเขากลมเกลียวกันดี
นี่ฮะมีบิ๊กตู่นะครับดูตรงบิ๊กตู่ก่อนนะครับพลเอกประยุทธ์นะครับ
นี่ไปที่ตลาดท่ายางด้วยไปดูการบริหารจัดการน้ำของลุ่มน้ำเพชรชบุรีนะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็มีสอสอในพื้นที่มาด้วยอีกหลายจังหวัดก็มานะฮะ
คือสสเพชรบุรีเนี่ยถามชาวบ้านที่มารอรับค่ะบอกรักลุงตู่ไหมอ่า

นี่บ้านบ้านย่า นี่ครับ ลุงตู่สู้ๆนะคะ ชื่ออะไรชื่ออะไร ลุงตู่

คุณเขียนมาสอน เสียงดังด้วยเห็นไหม ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้วยนะครับรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐนะครับ
สุชาติชมกลิ่นที่มาตรงนี้ด้วยนะฮะ
ส่วนที่พระนครศรีอยุธยานะครับ

ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายรัฐมนตรีนะครับ

ไปตรวจความพร้อมเรื่องการบริหารจัดการน้ำหลาก
ในพื้นที่รุ่มต่ำของรุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง

น้ำกำลังมาเรื่อยแล้วนะครับกำลังไหลลงมานะครับ
ก็มามอบนโยบายต่างนะครับทุกผู้ชมครับ
คือทางผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามหลายเรื่องนั่นแหละ
เรื่องสถานการณ์น้ำก็ถามนะ
ถามเรื่องเอ๊ะท่านบิ๊กป้อมมาตรวจสถานการณ์น้ำวันนี้
บิ๊กตู่ก็ไปอีกจังหวัดนึง

วัดพลังในพักพลังประชารัฐอะไรกันหรือเปล่านะฮะ

กับนายกสนิทสนมกันมาห้าสิบกว่าปี

ให้ตายจากกันเราสามปอ

ปก็คือบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาอีกท่านหนึ่งด้วย

ท่านนายกก็อยากมาลงมาดูที่บางบานเนี่ยพอดีผมวางแผนไว้ก่อนแล้ว
ท่านก็เลยไปดูที่เพชรบุรีมันตรงกันพอดี

แต่แต่ว่าสสมาวันนี้เยอะมากเลยค่ะท่าน
ไม่มีอะไรหรอกก็มาไปที่แล้วแล้วมาผมไปที่ไหนเข้าไปมากอย่างนี้ทั้งที่อะ
ก็ขณะเดียวกันนะครับก็มีทาง
กลุ่มเครือข่ายที่เขาออกมาประท้วงมาขับไล่พลเอกประยุทธ์จากตำแหน่งนายกนะ
อย่างไฮโซลูกนัดนายธนัดวันนี้ก็มาที่พระนครศรีธุยานะฮะ
มากับกลุ่มแนวร่วมนะฮะก็มาดักตรงที่พลเอกประวิทย์มาตรวจพื้นที่นะครับ
ก็มาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ลักษณะแบบนี้นะฮะ อืมทีนี้